คุณผู้ชมคะปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าคนไทยต้องพบเจอกับเหตุการณ์สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะคะ
สำหรับการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งก็มีคนดังในวงการบันเทิงหลายคนนะคะที่ได้เข้าพิธีบวชอุปสมบท
เพื่อน้อมถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
หลังจากที่คนไทยทั้งประเทศต้องเศร้าโศกกับเหตุการณ์ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
คนในวงการบันเทิงได้ร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์ท่าน
ด้วยการเข้าพิธีอุปสมบทน้อมถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ดังเช่นนักร้องนักแสดงหนุ่มบี้ทัศภาคที่ตั้งใจเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์ที่วัดท่าไม้
เพื่อตอบแทนพระคุณบิดามารดา
แต่พอเกิดเหตุการณ์เสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระวรศรีโลหรือพระบี้ในขณะนั้น
ขอน้อมถวายบุญกุศลถวายพระราชกุศลรวมเป็นเวลาหนึ่งเดือนเศษ
ตามด้วยคนดังที่อุทิศตนเพื่อสังคมอย่างบินบรรลือฤทธิ์
ก็เข้าอุปสมบทอย่างเรียบง่ายที่วัดบางแวกกรุงเทพ
น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
และแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้รับฉายาทางธรรมว่าอาจิตปุญโยแปลว่าผู้ทำบุญไว้ดีแล้ว
รวมถึงนักแสดงหนุ่มเชนธนาที่ประกาศเลื่อนงานมงคลสมรส
และเข้าพิธีอุปสมบทเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และศึกษาพระธรรมเป็นเวลา สิบสี่ วัน
มีความตั้งใจว่าอยากจะตอบแทน พระมหากรุณาธิคุณของท่านทางใดทางหนึ่งนะครับ
ตอนแรกแพลนแต่งงานเนี่ยจะแต่งวันที่สิบเก้าพฤศจิกายน
ด้วยการถวายอะไรหรือว่าความรู้สึกต่างเนี่ย
ก็เลยตัดสินใจคุยกับครอบครัวแล้วก็รวมถึงว่าที่ภรรยาว่าจะเลื่อนออกไป
ก็รู้สึกว่า สิ่งนี้เราน่าจะทำได้ก็คือการบวชบวชถวาย
ทั้งยังมีสองนักร้องหนุ่มที่มีจุดหมายและความมุ่งมั่นเดียวกัน
นั่นก็คือเป๊กผลิตโชคและดิมฮาริน
ก็เข้าพิธีบวชในวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยเป๊กทำพิธีบวชที่วัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารเป็นเวลา สิบห้า วัน
ขณะที่ดิมได้ศึกษาธรรมที่วัดอุโมงจังหวัดเชียงใหม่
ส่วนคนบันเทิงที่เพิ่งศึกอย่างนักร้องหนุ่มกัณพัฒน์
ที่เข้าพิธีปลงผมบวชเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
ที่วัดโพธารามจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ขอบวชเพื่อน้อมถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเพื่อตอบแทนพระคุณบุพการีด้วยค่ะ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริง